แกรมสองนัดของทีมชาติไทยนะครับถือว่าเป็นโปรแกรมสำคัญมาก
สำหรับการอุ่นเครื่องเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนลงเล่นชิงแชมป์อาเซียนในช่วงปลายปี
ต่อยอดไปถึงเอเชียนคลับด้วยนะครับดังนั้นการรายงานตัวในวันนี้ก็จะดูความพร้อมของผู้เล่นแต่ละคน
แล้วก็ยังขาดตัวหลักอีกบางคนที่จะเดินทางมาสมทบทีหลังนะครับการรายงานตัวที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ
แน่นอนหลายคนที่เป็นหน้าใหม่ก็ต้องมีความภูมิใจเป็นธรรมดาโอ้มีน้อง
การรายงานตัวหลักอีกบางคนที่จะเดินทางมาสมทบทีหลังนะครับการรายงานตัวหลักอีกบางคนที่จะเดินทางมาสมทบทีหลังนะครับ

ขาดนักเตะจากบุรีรัมยูเนเต็ดนะครับที่จะตามมาสมทบทีหลัง

โค้ชทีมชาติไทยก็บอกว่า

เพื่อดูว่าจะสามารถโชว์ฟอร์ม

แล้วก็พร้อมสำหรับชิงแชมป์อาเซียน

ดังนั้นเกมอุ่นเครื่องนี้จึงคาดหวัง
ผลการแข่งขันนะครับที่ออกมาด้วย

ส่วนกัปตันทีมชุดนี้ครับมีสามคน
ที่อยู่ในข่ายแต่จะปรึกษาในทีมงาน
เพื่อหาคนที่เหมาะสมอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ก็คาดการณ์กันว่าโอกาสจะเป็นของ
เลิมพงศ์เกิดแก้วที่มีโอกาสได้รับปอกแขนสูงที่สุด
เนื่องจากว่ามีประสบการณ์และก็อยู่ในทีมชาติยุคของรายวัชมาอย่างต่อเนื่อง
ส่วนอานนท์อมรเลิศศักดิ์ครับที่เพิ่งจะติดทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกในชุดใหญ่
หวังจะเก็บประสบการณ์ครั้งสำคัญเพื่อมีโอกาสติดทีมลุยศึกชิงแชมป์อาเซียนต่อไป
แต่ตอนนี้ขอโฟกัสกับทีมชาติเป็นหลักก่อนครับ
ก็จริงผมคิดว่ามันเป็น ประสบการณ์แล้วก็ผมคิดว่าการอุ่นเครื่องครั้งนี้มันเป็นการต่อยอดไป ในทวนาเมนต์ของซูซูกิครับด้วยครับ
ก็อยากจะทำผลงานให้ดีที่สุดแล้วก็ติดชุดซูกิให้ได้ครับ
จริงก็เสียใจครับแต่ว่ามันเรื่องของฟุตบอลนะครับมันอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับ
แต่ก็ อดีตมันเป็นสิ่งที่ผมกลับไปเปลี่ยนตรงนั้นไม่ได้แล้วก็ผมก็คิดว่า ผมต้อง โฟกัสกับที่ทีมชาติก่อนครับในตอนนี้
แล้วก็ ของสโมสรก็ยังมีแมทวันที่ ยี่สิบ อีกแมทหนึ่งที่ แมทชิงที่ผมต้องตั้งใจมากๆครับ
ชมร่วมเชียร์กันเยอะคู่นี้เข้าสัญญาตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็น